สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่คุณบุ๊กบอก
การทำโพลก่อนการเลือกตั้งคราวนี้ผลโพลออกมาแปลกกว่าทุกครั้ง
แล้วจะเป็นจุดเปลี่ยน ที่จะทำให้นักการเมืองต้องตั้งหลักคิดกันใหม่
โพหอการค้าครับ โพหอการค้าชี้จุดเปลี่ยน
คนอยากให้พักการเมืองแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน เพราะว่าการทำโพลหลายครั้งที่ผ่านมา
เวลาคน ตอบแบบสอบถาม ว่าอยากให้พรรคการเมืองที่จะมาเป็นรัฐบาลแก้ปัญหาอะไร
อันดับหนึ่ง จะให้เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ปากท้องเพราะคนเดือดร้อนคนลำบากยากจน คนตกงานคนมีปัญหาเยอะ
เขาก็อยากให้รัฐบาลมาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นระดับหนึ่ง
แม้กระทั่งการเลือกตั้งปีหกสอง คนก็อยากเห็น คนที่จะมาเป็นรัฐบาลแก้ปัญหานี้
แต่คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ คนตอบแบบสอบถามว่าอยากให้พรรคการเมือง
โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่จะขันอาสามาเป็นรัฐบาลเนี่ย
อยากให้แก้ปัญหาทุจริตคอลลับชั่นมากที่สุด
ทำไมประชาชนต้องการแบบนี้ คำตอบมันน่าจะเป็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมาก คนได้ติดตามข่าวรับฟังข่าว
ในหลายช่องทางก็รู้ว่ามันมีปัญหา
เขาอภิปรายในสภาก็รู้ว่าเขาทุจริตคอร์รัปชันกันยังไง อ่านจากสื่อ
อ่านจากบทวิเคราะห์ ฟังจากนักวิชาการที่เขาเสวนากัน
เขาก็หยิบเอาปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน มาเป็นหัวข้อการอภิปราย
ฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า ความฝังใจของคนว่าประเทศไทยเรา
มีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชัน มันฝังใจครับ อ่านข่าวก็จะเห็น
หลายเรื่อง ทั้งเรื่องในระดับ โครงการเมกะโปรเจกต์
เรื่องรองลงมาโครงการในกระทรวงโครงการในกรม มีปัญหาทั้งนั้น
แล้วที่สะเทือนใจความรู้สึกคนก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน

กับการได้เปรียบเสียเปรียบ ในกระบวนการยุติธรรม ได้เปรียบเสียเปรียบในกระบวนการยุติธรรม
ปัญหาตำรวจรับสวย รับสวยแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้สิ่งผิดกฎหมายดำเนินการอยู่ได้
รับสวยแล้วก็ไปมีปัญหาเรื่องไปอำนวยความยุติธรรมที่ไม่ทำให้เกิดความยุติธรรม
อันนี้ประชาชนขมขื่นมาก แล้วถึงขนาดว่า เป็นหัวโจก
เป็นหัวแถว ตั้งแก๊งทำผิดกฎหมายเสียเอง
รวยกันเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน อันนี้เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องการพนันออนไลน์ เรื่องการพนันออนไลน์
เรื่องของทุนจีนสีเทานั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของบ่อนออนไลน์
บ่อนออนไลน์เนี่ย มันสร้างความหายนะให้แก่
เด็กและเยาวชน ที่ติดการพนันมากนะครับ
ติดการพนันไม่มีสติสตังค์ไม่มีสมาธิจะไปเรียนหนังสือ
ไม่มีสมาธิจะทำงานทำการ ย่อยยับกันไปหมด
ครอบครัวไหนที่มี
คนที่มีคนติดการพนันครอบครัวนั้น มีปัญหา
สามีติดการพนัน ภรรยาติดการพนันครอบครัวล่มสลาย
แล้วเราปล่อยให้ปัญหานี้มันดำเนินมาได้ยังไง
ดำเนินกันมาได้เพราะ ไปรับสวยกับเขา
ไปมีผลประโยชน์กับเขา แล้วถึงขั้น ตั้ง ทำกันเอง
เป็นนายทุนซะเอง มันไปถึงขนาดนั้น
แล้วที่เราหดหู่ซ้ำเติม วันก่อนคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เขาไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาป้ายไวนิลไปใหญ่โตเลยครับ
ในป้ายนั้นเขียนชื่อ นายตำรวจหรือตำรวจที่เกี่ยวข้อง กับบ่อนออนไลน์ ไปชุดแรก
สิบกว่าชื่อก่อน แล้วที่ตามมาร้อยกว่าคน
ร้อยกว่านายร้อยกว่าชื่อ ร้อยกว่าชื่อเนี่ย
มีชื่อมียศมีตำแหน่งทำงานอยู่ที่ไหนมีหมด
แล้วไปส่งให้ผบตรผบตรจะเอาไปทำอะไรบ้างไม่รู้
แต่ว่า เขาเอาชื่อไปให้ขนาดนี้ เขาระบุไปขนาดนี้
ผบตรต้องกวาดบ้านตัวเองครับ เรื่องนี้มัน
มันทำให้คมขนขื่นเจ็บช้ำน้ำใจมาก
ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ถัดมา
การทุจริตที่นำไปสู่ ความบูดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่ ตำรวจพนักงานสอบสวนไปรับเงินรับทองเขา

ส่งไปอายการอายการสั่งไม่ฟ้อง ที่เมื่อวานอะ
ผมเอามาเปิดโปรงให้ฟังว่า มีคดีที่อดีตรอปภ.
ที่เขาทำอยู่ที่สวนงูภูเก็ต ถูกซ้อมซะปางตาย
แผลเป็นเต็มตัวไปหมด แล้วนายตู้เห่าที่เป็นคนสั่งการ
ก็ ไม่ถูกฟ้องในเรื่องนี้เพราะอัยการสั่งไม่ฟ้อง
อายการสั่งไม่ฟ้องไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับ
เรื่องผลประโยชน์ ใครจะคิดว่า นายทุนจีนสีเทาเนี่ย
แล้วทำแล้วไม่ติดคุก ทำแล้วสำนวนอ่อน
ตำรวจทำสำนวนให้อ่อน อายการสั่งไม่ฟ้อง
นี่เป็นหนึ่งในจำนวนห้าหกคดี
ที่อายการสูงสุด ตั้งคณะทำงานขึ้นมา ห้าหก ชุด
สอบสวนย้อนหลังไปดูซิ ว่าทำไมตอนนั้นถึงสั่งไม่ฟ้อง
มีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องยังไง
ถึงทำให้ผลมันออกมาบูดเบี้ยวทั้งนั้น สี่ห้าคดีเป็นคดีที่สะเทือนใจคนทั้งนั้น
รอดหมด ยกฟ้องหมด มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ มันลามเข้าไปในแวดวงตุลาการแล้ว และจะอยู่กันยังไง
สังคมจะอยู่กันยังไง คนลำบากยากจน
เป็นความกับคนมีเงินมีตำแหน่งมียศ สู้เขาไหวเหรอครับ
ฉะนั้นผมคิดว่านี่คือเรื่องหนึ่งที่

ฉะนั้นพอมีใครไปถามว่า

เขาถึงตอบมากที่สุดคือ
ก็เพราะเขาเก็บใจเขาขมขืน
ปัญหาปากท้องนั้นเขาก็อยากให้แก้

ส่วนเรื่องการทุจริตในโครงการใหญ่

มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะ
แต่ละข่าวแต่ละเรื่องแต่ละโครงการ
มันเหยียบย่ำซ้ำเติมหัวใจประชาชนทั้งนั้น
มันอยู่ในสภาพโกงได้โกงเอา
มือใครยาวสาวได้สาวเอา
ลองฟังเสียงคนที่เขาเกี่ยวข้อง

คุณวิเชียนพงศธร
เขาบอกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
การทุจริต มีกว้างขวาง

แต่ที่ดีขึ้นมันปลุกให้คนรุ่นใหม่ตื่นตัว
มาจับตามองปัญหานี้มากขึ้น
อีกคนหนึ่งคือคุณมานะนิมิตมงคล

บอกรัฐบาลนี้มีการทุจริตมากมาย
เพราะผู้นำรัฐบาลและผู้นำหน่วยงานต่าง
แต่ไม่ได้ทำกันอย่างจริงจัง
ส่วนการทำข้อตกลงคุณธรรมกับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการ
ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก

ทำไมประชาชนอยากเห็นพรรคการเมือง

เราจะไปหวังพึ่งกับพักการเมืองได้ยังไง
ถ้าการเมืองยังอยู่ในวงจรอุบาต

ประมูลตัว นักการเมืองที่จะเป็นตัวเต็ง
นักการเมืองที่มีโอกาส
ที่จะได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
ซื้อตัวกันประมูลตัวกัน

ผมทำข่าวมาสี่สิบกว่าปี

ไม่เคยเห็น ปรากฏการณ์แบบนี้
ได้เงินมากก็ไปซื้อเสียง
สมัยก่อนที่เคยได้ยินเสียงละห้าร้อยเสียงละพันนั้น

ของใหม่มันหนักกว่านั้นเยอะ

กลับเข้ามาเพื่อถอนทุนบวกกำไร

เอาแมวไปฝากเอาปลาย่างไปฝากไว้กับแมว
แล้วเราก็มานั่งคอยดูว่า
ทำยังไงไม่ให้แมวกินปลาย่าง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ